หญิงชาวลำปางคนหนึ่งไปติดหนี้ติดสินเงินกู้นอกระบบ
ทีนี้เธอขายของไม่ดีก็เลยไม่มีเงินจ่าย

ที่ปรายศนีย์ปรากฏว่าไปเจอเจอกับแก๊งเจ้าหนี้พอดี
แก๊งเจ้าหนี้ขับรถไล่ล่าแล้วก็ทุบรถของเธอ
ให้คุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดที่เธอหามาเป็นหลักฐานหน่อยฮะ
นี่ฮะรถสีฟ้าสว่างคันนี้นะฮะ
เขาบอกว่าเป็นรถของแก๊งเจ้าหนี้
เบียดขวาเสร็จแล้วก็ปาดนิดนึง

แล้วก็เอาไม้ออกมาทุบกระจกรถของผู้เสียหาย

นี่ภาพวงจรปิดนะฮะที่ผู้เสียหาย
หญิงอายุสามสิบห้าปีชาวอำเภอเมืองลำปาง

ก็ขออนุญาตที่จะปิดบังใบหน้าเธอด้วย

ที่ตอนนี้ต้องหนีแก๊งเจ้าหนี้โหดเนี่ยฮะ
เธอขับรถเก๋งสีเทาอยู่บนถนนบุญโยง

ห่างจากสพเมืองลำปางสองร้อยเมตร

เหมือนไม้เบสบอลทุบรถของเธอหลายครั้ง
หนีไปขอพึ่งตำรวจคุณ
เพราะว่าหนีไปที่สพเมืองลำปาง

แต่สุดท้ายเธอวิ่งหนีเข้าไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจนะครับ
การเกิดขึ้นช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ สิบ ตุลาคม
ของสองวันก่อนสิบตุลาคมนะฮะ
นางสาวเอบอกว่ากลุ่มชายดังกล่าวเป็นแก๊งทวงหนี้
ตัวเธอเองมีอาชีพค้าขายทั่วไปขายของออนไลน์ฮะ
เมื่อปลายปีที่แล้วนะปีหกสี่เนี่ยคือเงินไม่หมดทุนมันหมดนะครับ
กู้เงินรายวันมาหนึ่งหมื่นบาท
ได้รับเงินจริงเพราะถูกหักไปแล้วก็เหลือ เก้าพัน บาท
ต้องส่งวันละห้าร้อยบาทรวมยี่สิบสี่วันบวกลบคูณหารกันไป
ซึ่งเธอก็จ่ายหนี้มาเรื่อยแล้วก็ยังกู้อยู่เรื่อยเช่นกันนะครับ
แต่ว่าจะมีค้างจ่ายอยู่บ้างเพราะระยะหลังขายของไม่ดี
ทำให้ถูกตามทวงเพราะค้างจ่ายนี่แหละฮะ
กระทั่งวันที่สิบวันเกิดเหตุเช่ารถนะคุณ
รถที่เธอขับคันนี้ที่เสียหายก็ไม่ใช่รถเธอ
เธอบอกเป็นรถเช่าเช่ารถขับมาทำธุระ
แล้วก็มาจอดที่ปรายศนีย์สาขาลำปาง
ที่ปรายศนีย์ก็มีชายวัยกลางคนสามคนเนี่ย
ขับรถเก๋งสีฟ้าลงมาเคาะกระจกเธอ
บอกให้ลงมาลงมาเอาเงินมาคืนหน่อย
ตอนนั้นเธอกลัวมากเลยนะเธอกลัวมากฮะ
เลยออกอุบายแบบนี้บอกว่าได้ได้
แต่เงินไม่ได้อยู่ที่ตัวเองนะขับตามมาหน่อย
ขับตามมาเอาเงินเธอก็เลยขับรถของเธอนะ

และตรงนั้นก็กลัวมากก็คิดว่าจะหนียังไงดี
เธอก็เลยอาศัยจังหวะขับรถหนีครับ
กระทั่งมาเจอกลุ่มชายดังกล่าวขับรถสีฟ้าไล่ตาม
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ในภาพในคลิปเนี่ยนะฮะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะก็รถของเธอเสียหายหลายจุด
เป็นรถเช่าเนี่ยนะฮะช่างประเมินค่าซ่อมนะคุณ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะ

แต่ตอนนี้ต้องมารับผิดชอบค่าเช่าตรงนี้อีกฮะ
ค่าซ่อมรถเช่าอีกสี่หมื่นเจ็ดนะฮะ
ต้องจอดซ่อมนานกว่ายี่สิบวัน
ทำให้มีค่าเช่าเพิ่มอีก สองหมื่น บาทคุณ

ซึ่งกลุ่มชายที่ก่อเหตุก็ไม่ยอมชดใช้
แล้วก็กลุ่มชายที่ก่อเหตุคือมาเจรจากันแล้วนะ
ยอมยกหนี้ให้ไอ้หมื่นนึงยกหนี้ให้
แต่เธอต้องกลายเป็นหนี้ในการไปซ่อมรถเช่าอีก เจ็ดหมื่น บาท

ทีนี้ทางคดีตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุ
มาสอบสวนต่อไปนะครับ
แต่นี่ความเห็นชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยที่มาดูไลฟ์เขาก็ มีส่วนหนึ่งนะ ค่ะ